หลังจากที่เกมแรกเนี่ยแพ้มาศูนย์ต่อห้านะครับทำให้โอกาสตกรอบของเชียงรายก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากครับ
มาทำประตูได้ก่อนครับ จากนั้นนาที ห้าสิบสอง ครับ ทีมเชียงรายก็มาเสียลูกโทษที่จุดโทษครับ
ชินภัทรลีออกไปทำฟาวล์ปาร์คชูยองนะครับแต่ว่าปาร์คชูยองยิงไปติดเซฟอธิรักษ์วรวงศ์จังหวะนี้ครับ
ทำให้ไม่ได้ประตูตีเสมอครับแต่ว่านาทีที่ห้าสิบเก้าครับก็เป็นปาร์คชูยองคนเดิมครับ
เกมหลังจากนั้นถือว่าค่อนข้างอึดอัดนะครับแต่ว่านาทีที่ แปดสิบเก้า ครับกลายเป็นสิงห์เชียงรายที่มาได้ประตูชัยครับ
ผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับทำให้เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จครับ
จากอันดับเดิม หนึ่งร้อยสิบสาม มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ แต่อย่างไรก็ตามเบอร์หนึ่งในภูมิภาคอาเซียนยังคงเป็นเวียดนามนะครับ
ขยับขึ้นหนึ่งอันดับจากอันดับเก้าสิบสี่มาอยู่อันดับเก้าสิบสามครับก็ยังห่างกันอยู่แต่ก็มีโอกาสนะครับ
นะครับเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็จะมีการแจ้งตัวแทนในแต่ละชาติในเรื่องของเกณฑ์การคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งครับ
ประกอบกับวันแข่งขันทุกรายการก็ยังมีความไม่แน่นอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เลยตัดสินใจที่จะเลื่อนออกไปนะครับ